อีกหนึ่งเรื่องจะบอกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีก็ไม่กล้าพูดสักทีเดียวนะคะ

คือน่าเห็นใจน้องมากน้องอยู่กับคุณพ่อสองคนใช่ไหมคะ
แล้วที่เป็นข่าวคราวมาจนคนรู้จักครอบครัวนี้เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยป่วยป่วยหนักมากเป็นโรคหัวใจ

แต่คุณพ่อตัดสินใจไม่อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
หนีออกจากโรงพยาบาลมาใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเนี่ยนอนกอดลูกสาว
เพราะว่าเขาอยู่กันสองคนแล้วคุณพ่อก็เสียชีวิต

ศพเนี่ยไม่มีเงินค่าทำศพไม่มีเงินค่าชาปนกิจใด
แต่ว่าล่าสุดนะคะก็สามารถประกอบพิธีชาปนกิจศพเฮียหมูหรือว่าคุณพ่อของน้องโมโนได้แล้วค่ะ
ด้วยความช่วยเหลือจากหน่วยงานแล้วก็หลายคน
บรรยากาศภายในสาราวัดช่องลมจังหวัดราชบุรีบ่ายเมื่อวานนี้

แล้วก็ชาวบ้านครูนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดช่องลม
ทุกคนตั้งใจมาร่วมพิธีชาปนกิจศพของนายกฤษดาสายธินกรวัย หกสิบเอ็ด ปี
คุณพ่อของน้องโมโนเด็กหญิงวัยสิบขวบค่ะ
มีนายสากลม่วงสิริผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธาน
ประกอบพิธีบังสุกุล แล้วก็มีนายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีร่วมทอดผ้าไตรบังสุกุลด้วย
ช่วงทำพิธีเผาจริงเนี่ยนะคะ น้องโมโนเนี่ยนำดอกไม้จันทร์ไปวางที่โลงศพคุณพ่อแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
น้องก็ร้องไห้เพราะว่าไม่รู้จะหันไปหาใครค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาก็อยู่กับคุณพ่อมาตลอดอยู่กันสองคน
ซึ่งกำหนดการเก็บอัฐิและลอยอังคารของนายกฤษดา

เริ่มทำพิธีเก็บอัฐิตอนแปดโมงเช้า
จากนั้นก็จะนำไปลอยอังคาร
ที่วัดเกาะนำมาทาปะทะวลัญชารามต่อไปนะคะ